คนเขาก็รู้กันอยู่ว่าคุณหญิงสุดารัฐเนี่ย
ก็ผูกพันกันมานานกับคุณทักษิณชินวัตร
ใช่ไหมตั้งแต่โอ้โหสมัยพลังธรรมด้วยหรือเปล่า

คุณทักษิณเป็นนายกคุณหญิงสุดารัฐเป็นรัฐมนตรี
ไปช่วงหนึ่งช่วงพลังประชาชนแล้วก็กลับมาตอนเพื่อไทย
แล้วออกมาได้คุยกับคุณทักษิณไหมหรือว่าจากกันแบบไหนอะไรยังไง
อ้าวแหมเราคนไทยนะคะก็ต้องไปลามาไหว้ ไปลามาไหว้ไปลา

ก็บอกเหตุผลคือท่านอยู่ไกลเนอะ ครับ
ก็บอกเท่าที่เท่าที่จะท่านจะเข้าใจนะคะ
ก็ไปลามาไหว้นะ

ก็พยายามบอกเหตุผลเท่าที่มากที่สุด
แต่หลายอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ ท่านอาจจะไม่รู้
แต่ว่าเราเองก็คิดว่าเอาละ แนวทางมันอาจจะจะไม่ใช่ละแล้วก็
เพื่อที่จะให้พักเนี่ยเป็นเอกภาพซะ

แล้วเราก็ไม่เคยกลับไปว่าบ้านเก่าของเรา

เรายังรู้สึกว่า เรา ร่วมสร้างมา
เราก็ยังมีความปรารถนาดีนะคะ
วันนี้เนี่ยแล้วมันก็ตรงกับนิสัยพี่
และตรงกับสิ่งที่ เป็นแนวคิดที่พี่คิดว่า
จะพาประเทศรอดได้เนี่ย
เราไม่ควรที่จะมาสร้างศัตรูกันละ
เราควรที่จะไม่ได้มองใครเป็นศัตรู
แม้คนที่คิดต่างด้วยซ้ำไปนะ
ซึ่งเราต้องฟังความเห็นต่างอย่างมีเหตุผล
แล้วตั้งเป้ามีจุดหมายเดียวกัน
เรื่องก้าว ก้าวข้ามการขัดแย้งครับ
ซึ่งก็คือไปมุ่งมองให้ให้เห็นจุดมุ่งหมาย
ว่า อะไรที่เห็นต่าง เราวางไว้ข้าง
อะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติประชาชนเราลงมือช่วยกันทำ
แม้คนต่างความคิด เรายังอยากให้มองแบบนี้
แต่ถ้า เคลมว่าเป็นพรรคที่สนับสนุนประชาธิปไตย
อย่างไทยสร้างไทยเนี่ยเราเป็นพรรค เรายืนยืนยันว่า
ตัวเราเองเนี่ยเราจะรักษาประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ครับ
ไว้อย่างแน่นอนและไม่สนับสนุนการรัฐประหารเผด็จการต่างๆ
ถึงการแก้รัฐธรรมนูญถึงบอกว่าจะใส่ลงไปเลยว่าครับ
ถ้าใครมารัฐประหารจะต้องถือว่าเป็นกบฏและมีโทษสูงสุดในรัฐธรรมนูญนะคะ
อันนี้ต้องเขียนไม่อย่างนั้นจะตัดวงจรอุบาทไม่ได้
พี่ขอพูดนิดเดียวว่า คุณภาคภูมิค่ะ
เมื่อพี่คิดแบบนี้เนี่ยพี่ไม่ได้มองใครเป็นศัตรูเลยนะ
แต่ใครจะมองเหมือนพี่ทำข้อสอบอะพี่พี่แข่งกับตัวเองทำข้อสอบของพี่ดีที่สุด ครับ
ไม่ใช่ทำข้อสอบไปด้วยมือก็ผลักเพื่อนไปด้วยขาก็ถีบเพื่อนไปด้วย
พี่ไม่ทำ พี่ทำของเราพิสูจน์ตัวเองให้ดีที่สุด ทำของเราคนเดียว
ถ้าประชาชนเห็นว่าแนวนี้คือทางออกของประเทศได้
ประชาชนจะเลือกเราเองนะคะ อันนั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่ว่านะ
ว่าวันนี้เนี่ยเราขัดแย้งกันมา มามากมากเกินพอละนะคะ
และยิ่งเป็นฝั่งที่บอกว่าเป็นพรรคประชาธิปไตยด้วยกัน
แค่รวมกันเนี่ยยังเอาชนะปืนไม่ได้เลย อืม
มาถีบกันเองเนี่ยพี่ไม่ร่วมถีบด้วย
แล้วก็ถ้าจะมาคิดว่าคิดว่า ประชาธิปไตยคือจะต้องเลือกฉันคนเดียว
เลือกคนอื่นไม่ได้ พี่ก็ถามว่าแล้วมันเป็นประชาธิปไตยตรงไหน เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง